สำหรับนักลงทุนรุ่นใหม่ในปัจจุบันนี้ครับ
บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงจึงมีการพัฒนาเป็นแอปพลิเคชันขึ้นมา
เพื่อให้สอดรับกับเรื่องของเทคโนโลยีในปัจจุบันนี้

การทำธุรกรรมทางการเงินออนไลน์หรือการซื้อขายหุ้นผ่านแอปพลิเคชัน
พัฒนาต่อยอดให้กลายเป็นนวัตกรรมยุคใหม่
ของนักลงทุนในปัจจุบัน
การเงิน การธนาคารและการลงทุน
เป็นเครื่องมือสำคัญที่สามารถเชื่อมโยงผู้ประกอบการลูกค้า
และสถาบันทางการเงินให้ใกล้ชิดมากขึ้น
ปัจจุบันคนไทยใกล้ชิดกับการวางแผนทางการเงินส่วนบุคคลมากขึ้น
ซื้อหุ้นซื้อกองทุนหรือวางแผนลดหย่อนภาษี
โดยในยุคข้อมูลที่ข่าวสารเชื่อมโยงกันทั่วโลก
นักลงทุนยุคใหม่จำเป็นต้องติดตามข่าวสารทางการเงินตลอดเวลา
คนไทยเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมีอัตราเนี่ยการใช้มือถือเนี่ยประม
เกือบๆสองเครื่องต่อหนึ่งคนนะครับ
เพราะแสดงว่าพวกเราเนี่ยเสพข่าวสารค่อนข้างเยอะนะครับ
เพราะฉะนั้นในการลงทุนเนี่ยก็เลยสร้างแอปพลิเคชันที่จะลงทุนผ่านมือถือได้เลยนะครับ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยได้รับความนิยมค่อนข้างสูงนะครับ
ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนักลงทุนส่วนใหญ่ใช้มือถือนะครับ
เราเติบโตมากับเทคโนโลยีอยู่แล้วนะครับ
ก็เรียนรู้ทำความคุ้นเคยเข้าไปหน่อย
เพราะว่ามันมีแอปพลิเคชันอะไรใหม่ๆค่อนข้างเยอะมาก
หนทางแรกที่จะทำให้นักลงทุนเปิดรับเครื่องมือใหม่ๆ คือการสร้างความรู้ความเข้าใจ
อันดับแรกเลยเนี่ยหลักทรัพย์บัวหลวงเนี่ยเราเน้นมา สอง เรื่องนะครับ
จริงๆในช่วง สี่ถึงห้า ปีเนี่ยหลักทรัพย์บัวหลวงเนี่ยพัฒนาแอปพลิเคชันค่อนข้างเยอะ
แล้วก็พัฒนาต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับอันดับจะทำให้นักลงทุนเนี่ยสามารถลงทุนได้ดีขึ้น
และการสร้างอิสระทางการเงินให้กับผู้ใช้ทุกเพศทุกวัย
แต่อาจต้องใช้เวลาพอสมควรหากจะเข้ามาทดแทนธุรกรรมปกติ
บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงแนะนำให้กำหนดชั้นของความปลอดภัย
คุณต้องมีนะแต่อย่างหนึ่งนักลงทุนส่วนใหญ่ที่จะเจอปัญหา
หรือคนที่ใช้แอปพลิเคชันแอปพลิเคชันส่วนใหญ่มักจะเจอปัญหาก็คือ
ซึ่งหลักการนี้เป็นหลักการที่การเงินทั่วโลกนิยมใช้กันนะครับ คำแนะนำของนักลงทุนหน้าใหม่อันดับแรกคือการศึกษากฎเกณฑ์การลงทุนผ่านอินเทอร์เน็ต และศึกษาข้อมูลอย่างครบถ้วน อีกทั้งยังต้องมีผู้ให้บริการที่ดีที่จะสอนให้เราเข้าใจโลกของการลงทุน และการใช้ข้อมูลข่าวสารอย่างมีประสิทธิภาพ